มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะจริงเรื่องนี้ที่ฉันอยากให้พาดหัวเลยนะ
เพราะอะไรมันเป็นเรื่องที่ดิฉันเชื่อว่ามันใกล้ตัวคุณแบบสุด
เราทุกคนขับรถ เออ บนรถเนี่ยคุณจะรู้ใช่ไหมว่าเมื่อไหร่ที่คุณเกิดอุบัติเหตุ
อย่างรุนแรงมีการกระแทกไอ้ตัวถุงลมนิรภัยที่เป็นแอร์แบ็คเนี่ย
คือมันจะสามารถช่วยชีวิตคุณได้โดยเฉพาะคนขับหรือว่าคนนั่งด้านหน้าโดยสาร
เดี๋ยวนี้แอร์แบ็คมันมีทุกจุดด้วยซ้ำนะคะในรถแต่ละคัน
แต่คุณรู้ไหมคะว่าเคสของผู้ชายคนนี้เขาเกือบตายเพราะถุงลมนิรภัย
เล่าให้ฟังแล้วจะตกใจค่ะ
คือเหตุการณ์นี้นะคะตัวผู้ประสบเหตุเนี่ยเขาไปประสบอุบัติเหตุ
ดูแผลแล้วก็น่ากลัวเหลือเกิน
คือแค่เห็นแผลเนี่ยก็อยากรู้แล้วแหละตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
คือเจ้าตัวเนี่ยเขาไปประสบอุบัติเหตุนะคะ
แล้วกลายเป็นว่าคือไอ้ตัวถุงลมนิรภัยเนี่ยมันทำงาน
พอมันทำงานเนี่ยมันเด้งออกมาแต่มันกลายเป็นว่ามันระเบิด
แต่มันไม่ใช่แค่ระเบิดแล้วเขาเหมือนคงคิดว่าอ่าระเบิด
เมื่อกี้เป็นร่องรอยการถูกกระแทกหรืออะไรหรือเปล่า
มันมีชิ้นส่วนบางอย่างหลุดออกมาด้วยค่ะ ค่ะ
บาดแผลที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่ไม่ว่าจะเป็นบริเวณหน้าอกหน้าท้อง
เป็นของคุณนายวรชัยนะคะสมบัติเจริญกิจอายุสี่สิบหกปี
อย่างที่บอกเขาไปประสบอุบัติเหตุรถชน
แล้วปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือก็นำตัวเขาส่งโรงพยาบาล
แล้วไปเจอไอ้อุปกรณ์บางอย่างลักษณะคล้ายคล้ายเหมือนกับเหรียญนะคุณอืม
แล้วเหมือนฝาน้ำด้วยอะคล้ายประมาณนั้นเนี่ยนะ
ขนาดเท่าประมาณนี้มันฝังอยู่ข้างใน
แล้วปรากฏหมอบอกว่ามันคือชิ้นส่วนของถุงลมนิรภัยเป็นลูกตะกั่วนะคะ
เหตุการณ์คุณผู้ชมคะ คืออย่างที่บอกว่าเจ้าตัวเนี่ยขับรถไปชน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม แล้วรถคันนี้เขาซื้อมาจากเต็นท์รถมือสองเมื่อปี ห้าแปด
โอ้โห เจ้าตัวบอกตกใจมาก นี่นึกว่าถุงลมนิรภัยจะเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเขาแต่เกือบเอาเขาตาย เดี๋ยวต้องมาฟังเขาเล่าว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคืออะไรส่วนไหนของถุงลมนิรภัย
คุณผู้ชมคะนี่คือสภาพนะคะ หลังเจ้าตัวผ่าตัดแล้ว คุณวรชัยผู้บาดเจ็บยังบอกด้วยนะว่าเขาถือว่าเขาโชคดีนะ ที่ถูกไอ้ตัวเนี้ยที่มันเป็นเหมือนคล้ายฝาจุกน้ำเป็นส่วนชิ้นส่วนของถุงลมนิรภัยเจาะเข้ามาที่บริเวณหน้าอกเขา แล้วดีที่มันไม่ได้กระแทกจนกระดูกเขาหัก ถ้าไม่อย่างนั้นเขาอาจจะเป็นหนักค่ะ

ยี่ห้อนี้จะมีการติดต่อเข้ามาช่วยเหลือหรือไม่อย่างไรและอาจจะต้องให้เข้ามารับผิดชอบนะคะแล้วก็เจ้าตัวคุณวรชัยเองก็บอกเองว่าอยากจะให้หน่วยงานที่มีความรู้เข้ามาช่วยเหลือเขาหน่อยเพราะตอนนี้เขาก็ไม่ได้รู้เรื่องของข้อกฎหมายด้วยค่ะ ประสบอุบัติเหตุชนท้ายรถกระบะ ครับ แล้วก็เกิดการ ระเบิดตู้มหนึ่งคือมันไวมากครับทำให้เห็น
สภาพคือถุงลมฉีกขาด แล้วก็ผมดูที่หน้าอกผมก็คือเป็นรูโหว่ ครับ แล้วก็มีเลือดไหลไม่หยุด ผมก็เลยเอามือขวาพัน พันเสื้อไว้เพื่อห้ามเลือด มือซ้ายก็กดหนึ่งเก้าหนึ่งครับ รู้สึกตกใจมากครับ เพราะว่าผมก็คิดว่า แอร์แบ็ก จะเป็นส่วนที่ช่วยชีวิตคนได้สุดท้ายของของของการช่วยเหลือนะครับ แต่กลายเป็นว่า แอร์แบ็ก เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดอันตรายจนถึงชีวิตได้
เจ้าตัวก็บอกงั้นแหละคิดว่าแอร์แบ็กจะเป็นส่วนที่จะช่วยชีวิตเขานะคะแล้วเจ้าตัวบอกตัวเองก็ไม่ได้ขับรถประมาทด้วยนะ
ซึ่งแอร์แบ็กรุ่นนี้จะอยู่ในรถที่ผลิตตั้งแต่ปี สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบเอ็ด ในช่วงเวลานี้แล้วก็หลายยี่ห้อเหมือนกันแล้วก็ตรวจสอบไปที่ศูนย์ของคุณก็ได้ว่ารถคุณต้องเปลี่ยนแอร์แบ็กหรือเปล่า
อย่าลืมนะคุณผู้ชมแคปหน้าจอนี้ไปเลยคือเข้าไปเขาจะบอกยี่ห้อรถแล้วก็รุ่นปีเลยค่ะที่จะต้องเปลี่ยนอย่าลืมว่าเช็คเปลี่ยนฟรีนะคะอันนี้รีบเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ใกล้ตัว

แล้วเอาจริงๆนะตอนนี้คือหลายคนพูดตรงๆเลยนะดิฉันเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านอะลองส่งข้อความมาคุณผู้ชมหลายท่านหลายคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจำเป็นจะต้องเปลี่ยน
ทั้งหมดเนี่ยล้านหกแสนคันเพิ่งเปลี่ยนเป็นล้านคัน

หลายคนไม่รู้ด้วยนะคะ หลายยี่ห้อหลายยี่ห้อเลย